คุณผู้ชมครับมีสองแม่ลูกนะครับเข้าไปแจ้งความที่โรงพักษพบางใหญ่
ของจังหวัดนนทบุรี นะครับบอกว่าถูกลูกจ้างอบตคนหนึ่งเป็นผู้ชาย
บุกมาหาเรื่องข่มขู่จะทำร้ายนะครับโดยบอกว่ามีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เขาบอกว่าถูกบุกมาถึงหน้าบ้านเนี่ยสามครั้งด้วยกัน
นะครับอ่าเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดหน่อยนะฮะ
คือภาพมันสั้นอะยี่สิบพฤศจิกายนมันก็ดูไม่ออกอะมันไม่มีเสียงอะนะ
ฝั่งนั้นเขาก็ ผู้ชายนะเขาก็ถอดหมวกยกมือไหว้ฝั่งนี้ก็

แต่มีคนตบไหล่นะทำนองแบบเออเออเออเนี่ยคนเสื้อขาวอะ
มีภาพมุมอื่นอีกไหม ไหนดูซิ

อันนี้ก็วันเดียวกันแต่ช่วงค่ำ

หญิงเสื้อดำในคลิปเนี่ยนะฮะที่ไปแจ้งความเนี่ย ชื่อคุณกรณสาอายุสามสิบเก้าปีนะครับ แล้วอยู่
ใกล้กันเนี่ยจะมีป้าชูอายุเจ็ดสิบเป็นแม่นะครับทั้งสองเนี่ยบอกว่าถูกนาย
เพิ่มศักดิ์อายุสี่สิบเจ็ดเป็นลูกจ้างชั่วคราวของอบตบางเลนที่นนทบุรีนะฮะมาหา
เรื่องมาข่มขู่หน้าบ้านมาอยู่สามรอบ แต่มีคนช่วยไกล่เกลี่ยให้ นายเพิ่มศักดิ
มือนะฮะเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบังใหญ่นะครับโดยเอาคลิปหลักฐานเนี่ย
ไปแจ้งความ โดยบอกว่าสาเหตุเนี่ย เริ่มมาจากยี่สิบพฤศจิกายน ตัวของเพิ่มศักดิ์เนี่ยเขาเป็นลูกจ้างของอบตนะฮะ ที่บางเลน ได้รับแจ้งความได้รับแจ้งว่ามีคนเผาขยะ พอเขามาตรวจสอบแล้วเขาไม่เจอคนแจ้ง
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ไปถามป้าชูที่ร้านขายผลไม้ตะบนเสาธงหินอำเภอบางใหญ่นนทบุรีเพราะเข้าใจว่าป้าชูเนี่ยเป็น
คนโทรไปแจ้งแต่พอมาถึงไม่เจอคนเผาขยะ แล้วลูกสาวตอนนั้นอยู่ด้วยนะฮะก็ยืนยันกันว่าไม่ใช่
คนโทรแจ้งนะก็เลยมีปากเสียงกับเพิ่มศักดิ์ที่เป็นลูกจ้างอบตนะครับ จากนั้นช่วงค่ำเพิ่มศักดิ์วนกลับมาอีกครั้ง
หนึ่ง นะมาบอกเป็นเรื่องเข้าใจผิดว่าคนแจ้งไม่ใช่ป้าชูแต่แทนที่เรื่องจะจบเพิ่ม
ศักดิ์กลับพูดจาข่มขู่เอาไว้ หาว่ากรณสาลูกสาวป้าชูเนี่ย มองด้วยสายตาดูถูก
เหยียดหยาม นั่นยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ หลังจากนั้นทางฝั่งของผู้ที่ไปแจ้ง
ความสองแม่ลูกเนี่ยก็อ้างว่ายี่สิบเก้าพฤศจิกายนตอนบ่ายโมง นายเพิ่มศักดิ์ขี่
จักรยานยนต์มาหน้าบ้านมาถามหาฝ่ายลูกสาว แล้วชี้หน้าด่าป้าชู แล้ว
ฝั่งของลูกสาวเนี่ยบอกว่าไม่เคยรู้จักกับตัวนายเพิ่มศักดิ์เป็นการส่วนตัวเลยนะฮะ
ก็มีเจอกันบ้างเพราะว่าบ้านอยู่ไม่ไกลกันแต่ส่วนตัวเชื่อว่านายเพิ่มศักดิ์น่าจะเข้าใจผิด
คิดว่า เธอเนี่ยไปเล่าเรื่องให้คนที่อบตฟังก็เลยโกรธแค้น มาขู่ทำร้าย
ตอนนี้เธอบอกเธอกับแม่เนี่ยกลัวมาก จนอยู่บ้านไม่ได้ต้องออกไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว

คล้ายกันครับไอ้คนที่ตะโกน
บอกให้มาดูมันบอกชื่อนี้

ใช่ คำหยาบไม่มีสักคำ
อ่า เอายังไงต่อดีน้องมิ้น ฟังไปฟังมานะ นั่นน่ะสิคะ
เป็นว่าทางคุณป้าเขาบอกถูกข่มขู่ว่าอย่าให้เจอนะนะอ่า
เราก็ถามไปยังเพิ่มศักดิ์นะฮะ เพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
ตัวของเพิ่มศักดิ์เนี่ยเขายืนยันว่าที่เขาไปบ้านป้าชูในวันนั้นเพื่อจะไปถามเรื่องราวเกี่ยวกับการแจ้งเหตุว่ามีกลุ่มควันไฟ
แต่พอไปถึงเนี่ยกลับถูกลูกสาวป้าชูพูดจาด่าทอใส่ก็เลยโมโห
มันไม่ได้ไม่ได้เอารถรถตรวจการไปแล้วก็แต่งสองคือไม่ได้ใส่เสื้อของของเทศบาลไป
แต่ป้าชูเขารู้อยู่แล้วเขาก็เป็นคนงานของที่นี่
ผมก็แค่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็เป็นแค่ลูกจ้างรายปี
ผมก็เลยโยนหมวกใส่แล้วที่เริ่มแล้วว่าผมก็เลยเฮ้ย
ป้าชูทำไมป้าชูไม่ดูของป้าชูเนี่ยผมมาดีๆนะป้าชู
ผมไม่ได้มาดูแล้วว่ามาเก็บค่าตรวจสอบนะคือประมาณเนี้ยทีนี้เรื่องราวก็เริ่มลุกลามครับ เราก็ถามไปยังต้นสังกัดนะครับทุกผู้ชมครับท่านหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลบางเลนหัวหน้างานโดยตรงของนายเพิ่มศักดิ์นะฮะก็คือหัวหน้าอัญชลีนาคคำนะครับ ท่านก็บอกว่าตัวเพิ่มศักดิ์เนี่ยขา
งานตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ก็สอบถามในไลน์กลุ่มว่าจะมาทำงานหรือไม่แต่เพิ่มศักดิ์ไม่ได้ตอบพยายาม
ให้เพื่อนร่วมงานให้คนอื่นติดต่อก็ติดต่อไม่ได้
ที่เพื่อนร่วมงานของเพิ่มศักดิ์จะบอกว่าเพิ่มศักดิ์ไม่อยู่ในกลุ่มไลน์แล้ว
แล้วเขาโทรศัพท์หายบ่อย จากนั้นก็มีผู้เสียหายมาแจ้ง
ว่ามีปัญหากับเพิ่มศักดิ์นะครับขณะเดียวกัน
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางเลนนะครับคุณวรพฤษพวงแย้ม
ชี้แจงว่าวันรับแจ้งเหตุเนี่ยมันมีควันไฟ
แต่คนที่แจ้งจริงเนี่ย คือบ้านอีกหลังนึงไม่ใช่บ้านป้าชู
แต่ชื่อเขาคล้ายกันสละอูเหมือนกันเหมือนที่ป้าชูบอก
ก็เลยทำให้ตัวของเพิ่มศักดิ์เนี่ยเข้าใจผิดไปถามผิดบ้าน
เหตุการณ์ก็เลยบานปลาย ส่วนเรื่องว่าจะลงโทษนายเพิ่มศักดิ
แบบไหนอย่างไรเนี่ย กำลังพิจารณาอยู่ตามระเบียบราชการนะฮะ
แต่เรื่องตรงนี้มันก็ต้องไปสอบทั้งสองฝั่งใช่ไหมว่า
ใครถูกใครผิดอย่างไรให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝั่ง
แต่ตอนนี้ปัญหาหลักของเพิ่มศักดิ์เนี่ย ก็คือเรื่องขาดงาน
โดยไม่มีสาเหตุหลายครั้ง เนี่ยตรงนี้นี่แหละเป็นปัญหาหลักที่เดี๋ยวต้องตามตัวมาก่อนนะฮะ